ไปดูน้ำตาแม่ค้าขายลูกชิ้นกันหน่อยนะคะ
ถึงขั้นอดรนทนไม่ไหวต้องโพสต์ลงโซเชียลเลยค่ะ
บอกว่ามาขายลูกชิ้นในงานอะอืม
ปรากฏว่าเพิ่งจะตั้งร้านได้ไม่นานนะ ครับ
วันแรกเลยนะ คนที่เป็นคนรับเหมาจัดงานนะคะ
มากันสี่คนเป็นผู้ชายเลยบอกว่า
จ่ายค่าที่ล่วงหน้ามาก่อนเลย หกพัน บาท
แม่ค้าร้องไห้เลยค่ะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายร้านเพิ่งจะตั้งเอง

หัวหน้าใจเย็นๆหนูว่าแบบ

โอ้สงสารก็คือแบบเสียใจมากอืม
ศูนย์คือแบบโมโหมากขึ้นมากคือคือเพิ่งมาขายแล้วไปกู้เงินดอกร้อยละสี่สิบอะ
มาขายของยังไม่ได้เงินแต่ต้องจ่ายค่าที่ก่อนเลยหกพัน
เหมือนแค่แบบตั้งร้านเตรียมจะเปิดได้ประมาณสักอะสิบนาทีอุ้ยมาแล้วหกพัน
เออ มาเก็บกันรวดเร็วขนาดนี้ก็เลยต้องมาร้องไห้ระบายความอัดอั้นตันใจนะคะ
คือแม่ค้าคนนี้มาเช่าพื้นที่ขายของในงานสถาปนาจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
แล้วมีผู้ชายสี่คนเป็นคนรับเหมาจัดงานอะมายืนรอที่เขาเล่าให้ฟังอะ
ยืนรออยู่หน้าร้านเลยอะ บอกต้องจ่ายต้องจ่ายเดี๋ยวนี้หกพัน ครับ
ลูกค้าเขาก็ยืนรอจะซื้อของอยู่ก็มาทวงเงินอยู่แบบนั้นนะคะ
เธอบอกว่าเพิ่งให้ไปช่วงเช้า สองพัน บาทเองนะ อืม
พอตกค่ำจะมาเอาที่เหลือเลยแม่ค้าเลยบอกโอ๊ยเพิ่งมาตั้งแผงขายเอง
รอก่อนไม่ได้เหรอผู้ชายสี่คนก็ยืนยันบอกต้องจ่ายเดี๋ยวนี้
จะเอาให้ได้ข่มขู่ตลอดลูกค้าก็ยืนรอหลักหลักแล้วแม่ค้าบอกเจ็บใจ
แล้วก็อับอายด้วยท้อใจด้วยกู้เงินนอกระบบมา แปดพันสี่ร้อย บาท
เสียดอกเบี้ยร้อยละสี่สิบโอ้โหนี่ผิดกฎหมายนะคะ
แจ้งความเถอะค่ะถ้าดอกเบี้ยร้อยละสี่สิบเนี่ย ครับ
ปกติเนี่ยที่ว่าโหดเนี่ยร้อยละยี่สิบนะ นี่ร้อยละสี่สิบเลยมันโหดเกินไปแล้วอืม
แม่ค้าบอกว่าที่ต้องกู้มาเนี่ยเอามาซื้ออุปกรณ์แล้วก็ลูกชิ้นมาขายของ
ทราบชื่อแม่ค้าต่อมาคือนางสาวแก้วมณีกันหานะคะอายุสี่สิบห้าปี
ก็ไปแจ้งความแล้วที่โรงพักหนองบัวลำพูบอกให้เอาผิดกับชายรับเหมาจัดงานสี่คน
เพราะอย่างที่บอกค่ะใช้เงินลงทุนไปหนึ่งหมื่นสี่พันบาท
เป็นค่าที่ล่วงหน้า สองพัน บาท ค่าลูกชิ้นและอุปกรณ์ แปดพันสี่ร้อย บาท อืม
เพิ่งเริ่มตั้งแผงเท่านั้นมาเก็บค่าเช่ากันเลยก็เลยมีปากเสียงกันรุนแรง
อย่างที่บอกที่แม่ค้าแกบอกด่าก็ด่าโกรธก็ต้องโกรธ อืม
ทีนี้พอมีปากเสียงกันก็เลยถูกไล่ไม่ให้ขายค่ะ
แถมชายสี่คนจะยังเข้ามาทำร้ายร่างกายลูกชายเธอด้วย
วันนี้บอกว่าจะไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอีกอีกแรงหนึ่ง อืม
เมืองต้นตำรวจตรวจสอบเพราะว่าไม่ใช่คนในพื้นที่นะคะแต่ว่าเป็นภาคเอกชนที่เข้ามารับเหมาจัดงานนี้
ก็จะต้องเรียกตัวมาสอบสวนล่ะค่ะถ้าหากพบว่ามีความผิด
ก็จะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป เกรงว่าแม่ค้าจะไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะ
ถ้าเขาเป็นแบบว่าเออมีคนมีอิทธิพลต่างนะ
เพราะพวกจัดงานแบบนี้เขาก็ต้องมีคนช่อคอยช่วยเหลือกันไปนะครับ